คุณผู้ชมคะเราเล่าข่าวนี้ไปแล้วไทยรัฐออนไลน์ไปตัดคลิปข่าวนี้
ลงโซเชียลคนดูเยอะมากใช่ครับยอดวิวยอดคอมเมนต์กรณีคนไทยเนี่ย
อยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วไปขับรถชนนักศึกษาที่สหรัฐวัย ยี่สิบสอง ปี
จนเสียชีวิตแล้วหนีกลับเมืองไทย ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ ใช่ฮะ
ผู้หญิงในภาพคนนี้คือนางทัพทิมอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
กลับมาที่ประเทศไทยแล้วตอนนี้ตำรวจนะนะ
ตามไปรู้ตัวแล้วว่าคือใครแล้วออกหมายจับประสานกับทางการไทยนี่ค่ะ
นางทัพทิมอายุห้าสิบเจ็ดปีคนนี้

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริการัฐมิชิแกน
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาต่อเนื่องหนึ่งมกรา
แล้วทำให้นายเบนจามินอายุ ยี่สิบสอง ปีนักศึกษาหนุ่มที่สหรัฐ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลจนรู้ตัวแล้วว่า
คนไทยที่ก่อเหตุคือนางทัพทิมกลับถึงไทยเมื่อห้ามกรา
แล้วอยู่ที่ชนบุรีพอสิบกุมภาเนี่ยนะคะ
หนีไปอยู่ที่ห้องพักที่สวนพึ่งราชบุรีตามไปจนเจอตัวแล้วค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
วันนั้นเนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีแล้วท้องฟ้ามันมืด
ทางตรงนั้นปกติไม่ค่อยมีคนข้ามมีแต่กวาง
แล้วตอนที่ชนเนี่ยตัวนางทัพทิมไม่ได้ลงไปช่วย
เพราะว่าหนึ่งคือกลัวแล้วสองคิดว่าเป็นมิจฉาชีพ
คิดว่าเป็นการดักปล้นเลยตัดสินใจบินกลับไทยมา
ปรึกษากับน้องสาวแล้วรองโจ๊กบอกว่า
นางทัพทิมเนี่ยยอมรับว่าเสียใจนะและตอนนี้พร้อมจะเดินทาง
กลับไปรับโทษก็ต้องประสานกับทางการสหรัฐค่ะ
แล้วก็ทำตามกระบวนการการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
กลับไปรับโทษตามกฎหมายสหรัฐต่อไปนะคะ